ตรงนั้นเนี่ยดิฉันกลับรถตรงนั้นบ่อยอยู่แล้ว

คือช่วงกลางวันเขาจะออกไปทำงาน
แล้วกลับมาเขาจะมานอนตรงนี้ นะครับ

สุดจะยื้อแล้วสำหรับเจ้าพยูนน้อยยามีนนะครับ
หรือว่าที่แปลจากชื่อเขาคือ
ชายงามชายรูปงามแห่งท้องทะเลนะครับ

เมื่อตอนสี่ทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ในเพจเฟซบุ๊คของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
แจ้งข่าวร้ายเมื่อคืนที่ผ่านมาสักประมาณ

พายุน้อยยามีนนะครับ
ซึ่งเป็นชื่อพระราชทานนะครับ
ซึ่งแปลว่าชายรูปงามแห่งท้องทะเลนะครับ

หลังจากได้ผ่าตัดสลายก้อนย่าที่อุดตันในกระเพาะอาหาร
แล้วก็ลำไส้จากโรงพยาบาลวัชิระภูเก็ต

ยามีนก็มีอาการซึมเคลื่อนไหวน้อย

ก็ต้องมีสัตวแพทย์นั้นคอยที่จะอุ้มตลอด

ก็ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันก็สักห้าสิบสามวันนะครับ

พยายามที่จะทำให้พยูนน้อยนั้น
รอดชีวิตและเติบโตต่อไปให้อยู่คู่กับท้องทะเลไทย

สำหรับพยูน้อยยามีนนั้นถูกชาวบ้านในตำบลทรายขาวอำเภอครองท่อม

เพราะว่าเข้าไปเกยตื้นในสภาพที่อิดโรยแล้วก็มีแผลที่หลังด้วย
จากนั้นถูกไปที่อนุบาลที่บ่อพักฟื้น
และได้รับพระราชทานชื่อจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้า
สิริวัณวรีนารีรัฐราชกัญญานะครับ
เป็นภาษายาวีก็คือยามีนแปลว่าชายรูปงามแห่งท้องทะเล
นะครับ ขณะที่อาจารย์ธรธำรงนาวาสวัสดิ์อาจารย์คณะประมงของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ได้โพสต์เฟซบุ๊กหลังจากการจากไปของยามีนบอกว่า
ในช่วงหกวันเราสูญเสียพยูนไปแล้วสี่ตัว
และนับเป็นตัวที่สิบเจ็ดของปีนี้
ทั่วประเทศเราสำรวจมีพยูนตอนนี้แค่สองร้อยห้าสิบตัว
แถวอันดามันมีสองร้อยตัวและอัตราการตายปีนี้ก็สูงมาก
ปกติจะตายปีละสิบตัวอย่างมากก็สิบสองตัว
แต่เนี่ยผ่านไปแค่แปดเดือนตายไปแล้วสิบเจ็ดตัวครับ
ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเดินตามแผน
เราต้องมีโรงพยาบาลขนาดใหญ่สองแห่ง
เราต้องมีโรงพยาบาลศูนย์ สี่ถึงห้า แห่ง
เราต้องมีเครื่องมือแพทย์ที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย
และบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในการช่วยชีวิต
และอนุรักษ์สัตว์น้ำหายากอย่างยั่งยืนต่อไป
เรื่องของพยูนเป็นการสะท้อนเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลไทยได้เป็นอย่างดี

ไม่ใช่แค่มาเรียมกับยามีนนะคะ
จริงแต่ละวันพยูนเนี่ยตายหรือว่าป่วยหรือว่ามีปัญหาอะไรแบบนี้มันเยอะมาก